เอาล่ะไปที่อำนาจเจริญนะคุณผู้ชมครับ
ตีสองมากันในรถก็หลายคนหรอก
แต่สิ่งที่ผู้หญิงคนนี้เห็น
ทำให้เธอถึงกับร้องออกมาครับ
ยังก็อยู่แนวนั้น กูว่าเห็น อุ้ยตีสองเลยมึง โอ้ยคนหาไต่กบ คุณผู้ชมเห็นไหมคุณวราพรเห็นไหมให้ดูอีกทีหนึ่ง
ดิฉันเห็นแล้ว ไม่รู้ คนไหม
คนไหมไม่รู้นะฮะมึงอย่าว่าว

เดี๋ยวทักแล้วผีจะขึ้นรถมาด้วยลองฟังเสียงดูฮะ

เท้าเห็นแขนหรือเห็นดวงตาที่มากกว่านี้เนื่องจากว่าดวงตามันมีกระจกตาน่าจะสะท้อนแสงและน่าจะเห็นเป็นจุดที่ระบุได้ว่าเป็นมนุษย์นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้น่าจะเป็น ต้นไม้หรือไม่ก็โขดหินที่มีลักษณะคล้ายกับมนุษย์นะครับไม่น่าจะเป็นพูดผีปีศาจหรือวิญญาณนะครับถ้าเป็นผู้ผี
ศาจหรือวิญญาณ ไม่น่าจะติดกับพื้นหรือว่าโดนแสงแล้วมันสะท้อนกลับได้นะครับ คำอธิบายของอาจารย์ออสพอจะให้สบายใจขึ้นบ้างไหม จะกลับไปดูอีกรอบนึงไหมคะ?